ทุกผู้ชมครับเราก็ไปพิสูจน์ตรงนี้ให้
หลังจากเห็นคลิปกันนี่ฮะนี่คืออาจารย์ชู
เขาบอกว่าเขาเป็นฤษีจี้กงสามารถเสกแร่กายสิทธิ์ได้
ใครได้แร่กายสิทธิ์ไปเนี่ยเขาเสกปุ๊บออกมาจากตาปุ๊บ
แล้วเอาไปเนี่ยเอาไปฝังใต้ผิวหนังเนี่ยร่างกายจะแข็งแรงมีพลัง
เดินเหินได้อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย
คุณสมบัติมันเหมือนเหมือนกับเหล็กไหลเลยนะแล้วแร่กายสิทธิ์ที่อาจารย์ชูเนี่ยบอกว่า
มันไม่มีทางหมดเพราะมันอยู่ในร่างกายอาจารย์
วิธีเสกแร่กายสิทธิ์ท่านผู้ชมดูตรงนี้เลยฮะดูคลิปนี้เลยครับ

ปรารถนาเดชสาธุสาธุเอาทำมือกระตุกมา พระพุทธังปฏิเตพระธรรมังปฏิเตพระ

คือจำได้ว่าตอนนั้นเราเคยมีอะไรนะเสกเหล็กไหล

คว้ามาจากอากาศแต่นี่อาจารย์ชูบอกออกมาจากตาอาจารย์เลย
แร่กายสิทธิ์มันอยู่ในตัวอาจารย์นี่แหละ

วี่ทั้งวันไม่มีเหน็ดไม่มีเหนื่อย

ท่านผู้ชมครับเราก็เลยพยายามที่จะไปแม่
ต้องขอไปพิสูจน์หน่อยล่ะขอบุกไปดูหน่อยนี่อาจารย์ชูนะฮะสำนัก
ฤษีจี้กงของอาจารย์ชูอยู่ที่บ้านบุเสือตะบนลำมูล
อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมามาถึงนี่เจออาจารย์ชู
กำลังทำพิธีอาบน้ำมนต์สะดอกเคราะห์ให้กับคนที่เข้ามาหานะ
ตรงนี้นะครับแล้วเราไปเจอลูกศิษย์ชายหญิงนี่เป็น
กว่าคนเลยนะฮะเขาบอกว่าเขามาปลุกเสกขอให้ปลุกเสกคาถา
ขายโฉนดที่ดิน หรือว่าลงเสน่หมเมตตามหานิยมให้หน่อย นี่นี่ ค่ะ
สำนักอาจารย์ชูนะครับ คืออาจารย์ชูเนี่ยบอกว่าเมื่อก่อนเคยมี
ชีพค้าขายนะแล้วทีนี้ก็ไปเรียนวิชาคาถาอาคมมาตั้งแต่
เมื่อยี่สิบปีก่อนเรียนจากอาจารย์สี่คน เป็นทั้งพระชื่อดังแล้ว
ก็คารวาสหลังจากนั้นก็ได้คาถงคาถามาตัวอาจารย์ชูบอก
ผมเนี่ยอ่านหนังสือไม่ออก ใช้วิธีท่องจำสำนักตรงเนี้ยเพิ่ง
ตั้งมาเจ็ดปีลูกศิษย์มีทั้งคนไทยคนต่างชาติคนต่างชาติส่วน
ใหญ่มาจากมาเลเซียสิงคโปร์มาให้ทำพิธีปลุกเสกปัดเป่าทำ
พวกเมตตามหานิยมนี่ฮะแต่เห็นรอยสักเต็มตัวเนี่ยแต่อาจารย์ชู
บอกผมไม่ได้ทำพิธีศักยันต์อะไรนะแต่ว่าผมศักยันต์เฉยส่วน
การเสกแร่กายสิทธิ์เป็นการใช้พลังคาถาอาคมเรียกแร่ศักดิ์สิทธิ์
เพื่อนำออกมาฝังในร่างกายของลูกศิษย์แต่ละคนจะออกมาไม่
เท่ากันจะต่างชนิดกันด้วยต่างขนาดกันด้วยแล้วแต่บุญบารมี
ของคนนั้น ได้มาต้องเอาไปฝังในร่างกายนะครับถ้าไม่ฝัง
สักพักหนึ่งแร่มันจะหายไป นี่อาจารย์ชูบอกอย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่
แร่จะเป็นสีดำนะ บางคนก็อาจจะเป็นสีสันก็ได้นี่แล้วแต่ความ
แล้วแต่บุญบารมีของแต่ละคนแตกต่างกันไป โดยเชื่อว่าใครได้
ไปจะช่วยรักษาโรคได้ด้วยเพิ่มพลังในร่างกายได้ด้วยเมตตา
มหานิยมด้วยค้าขายร่ำรวยด้วยส่งเสริมโชคลาภด้วย

ไปทางเมตตามหานิยมแล้วก็ช่วยคนที่มาอาบน้ำมนต์นี่แหละ
ขึ้นเขาก็มาให้ฉันอาบน้ำมนต์ให้เสริมดวงต่ออายุต่อนามให้เขาไป มันก็บางคนก็โดยมาก

คือเราไปถึงสำนักของอาจารย์ชูทั้งทีเนี่ย
ตั้งใจจะให้อาจารย์ช่วยเสกแร่กายสิทธิ์ออกจากตาให้ดูหน่อย
เพราะเอิญลูกศิษย์บอกวันนี้อาจารย์ไม่ค่อยสะดวก

ก็เดี๋ยววันหน้าก็แล้วกันเผื่ออาจารย์จะสะดวกนะฮะ
เราก็เลยไปถามพี่เบิ้มลูกโป่งนะฮะเป็นนักมายกลชื่อดัง
ที่ศรัทธาในอาจารย์ชูก็มีนะครับเราก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่เชื่อนะ
เพียงแต่เราเราอยากทำให้ดูแต่เพราะเอิญวันนี้อาจารย์ไม่ค่อยสะดวก
ส่วนพี่เบิ้มลูกโป่งเป็นนักมายกลชื่อดัง
บอกว่าตัวพี่ก็เสกได้นะพวกของศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกจากดวงตาเนี่ย
มันทำกันมานานแล้วนะ พี่เบิ้มบอกเดี๋ยวทำให้ดูเลยก็แล้วกัน

เล่นกลอันนี้เล่นกลชัวร์ผมเป็นนักเล่นกลอันนี้คือเล่นกลถ้าถามว่าให้ผมบอกไหมโดยหลักของมายากลมันเฉลยไม่ได้แต่บอกว่าผมก็เก็บไว้ในตานี่แหละ
แต่มันเก็บโดยนักหลักของนักมายากลยังไง อย่างเงี้ยเราคุยกันอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเราดูอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย ช่วยช่วยช่วยดึงหน่อย อ่านี่
แต่ถามว่าทำยังไงใช้วิธียังไงพี่เบิ้มบอกอันนี้มันก็เป็นศาสตร์ของทางนักมายากลเขานะ
ก็ขอปกปิดเอาไว้หน่อยต้องไปเรียนมายกลใช่ไหมฮะ นี่ติไปลองมานะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนนายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลนะครับแพทย์สังคมสื่อสารเพื่อคุณธรรมหรือว่าหมอกอล์ฟนะครับ
บอกว่าการเล่นกลที่เสกของออกจากดวงตาเนี่ย
มันต้องมีการนำพวกหินเพชรหรือว่าสิ่งของต่าง

ที่ตาเนี่ยเกิดการระคายเคืองได้

ที่จะเสกของให้หล่นมาจากตา
นะครับ ก็จะต้องเอาหินหรือเพชรหรือกรวดต่างๆเนี่ยไปวางไว้ที่ใต้เปลือกตานะครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นอันตรายถึงกับทำให้ตาบอดได้เลยนะครับ
เพราะว่ามันอาจจะทำให้เยื่อบุตาอักเสบ
เปลือกตาอักเสบ กระจกตาอักเสบ เลนส์ตาอักเสบ
หรืออวัยวะอื่นๆในตาเล็กๆน้อยๆตรงนี้เนี่ยนะครับ
มันระคายเคืองแล้วเกิดการอักเสบนะครับ อืม